คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา
เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุของรถรับส่งนักเรียนที่จังหวัดสะแก้วครับ
เหตุการณ์นั้นทำให้นักเรียนคนหนึ่งซึ่งกำลังเติบโตแล้วก็มีอนาคตสดใส
เป็นความหวังของคนในครอบครัวต้องเสียชีวิตไปกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุก็เพียงแต่ว่ารถรับส่งนักเรียนไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปชมภาพพร้อมกันจากรายงานพิเศษของคุณปวีณารัตนญาติครับ
เป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วแต่คุณแม่จำปีทำแก้วยังทำใจไม่ได้ กับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต
จากอุบัติเหตุรถกระบะรับส่งนักเรียน วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เสียหลักพลิกคว่ำ
ที่พรากชีวิตลูกสาวในวัย สิบเจ็ด ปีของเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ เดี๋ยวค่อย
รถเปลี่ยนใหม่ก็เลยว่าอย่างนี้นะเพราะว่าส่วนมากรถจะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยผ่านก็คือจะเปลี่ยนรถเข้าใหม่อยู่แล้วป่ะคะ คือแม่ก็ส่องส่องอยู่แล้วว่าจะเปลี่ยนให้ลูกขึ้นรถคันไหน ค่ะ ค่ะ จะ เปิดเทอมก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ กะว่าให้ผ่านไปก่อน แต่ไม่คิด
จากกำลังใจของลูกชายและเพื่อนบ้าน
ผลัดเปลี่ยนแวะเวียนมาคอยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณแม่จำปี
ลืมเหตุการณ์ความสูญเสียในครั้งนี้ไปได้

ความหวังคือลูกสาวคนเดียวค่ะคือเขาตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ

คือที่แรก แม่บอกว่าจะให้เขาเรียนต่อที่สาแก้ว

เขาบอกว่าแม่ถ้าไม่จบปริญญาไม่มีงานทำนะแม่

ไปต่อแค่ปวชอย่างน้อยจบปวชก็ยังได้ทำงานแล้ว
เขาว่าอย่างนี้ให้ช่วยแม่ได้แล้ว
ว่าแม่อายุเยอะแล้วว่าอย่างนี้อยากจะช่วยแม่เลยค่ะ
ไม่มีใครให้ความมั่นใจได้ว่าน้ำตาของแม่จำปี
จะเป็นน้ำตาของผู้เป็นแม่คนสุดท้าย
จากการสูญเสียลูกในอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียน
ตราบใดที่ระบบขนส่งรถนักเรียนยังคงไม่ได้มาตรฐาน
และไม่มีการบังคับใช้อย่างเข้มงวดจริงจัง
มีการประชุมกับรถรับส่ง
ในการประชุมเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาชี้แจงเกี่ยวกับ กฎ
ระเบียบการจราจรแล้วก็การใช้พาหนะ

การขนส่งรถนักเรียนก็ยังคงอยู่บนความเสี่ยง

รูปแบบรถกระบะสองแถวกว่า เจ็ดสิบ คันต่อวัน
นักเรียนเดินทางมาจากพื้นที่ เก้า อำเภอของจังหวัดสระแก้ว

ระยะทางของพื้นที่แต่ละอำเภอ
ที่อยู่ห่างจากสถานศึกษา
ทำให้ผู้ประกอบการบางราย

ทำให้ชีวิตของนักเรียนเหล่านี้
แขวนอยู่บนเส้นได้
ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน